คุณผู้ชมฮะไปดูตามผนังวัดกันหน่อยนะครับก็
ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้การวาดจิตกรรมฝาผนัง
ก็จะเอาเรื่องของเหตุการณ์เรื่องของสถานการณ์
เรื่องของคนดังคนสำคัญไปวาดอยู่ตามผนังวัดนะฮะ
แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวปรากฏภาพของพี่บินบรรลือฤทธิ์
นี่ฮีโร่ของคนไทยถูกวาดไว้บนผนังวัดเข้าไปด้วยนะครับ
พุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวที่เดินทาง
กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุดอยคำ
ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ส่วนใหญ่ไปขอโชคขอลาบขอเลขขออะไรกันนะฮะ
ที่วัดแห่งนี้แล้วก็เอาพวงมาลัยเอาดอกมะลิไปถวายแก้บนนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าคนที่ไปจะมีจุดได้รับชมวิวชมภาพแบบนี้
เป็นจิตกรรมบนฝาผนังบนกำแพงทางเข้าวัดที่ยาวประมาณร้อยเมตร
บอกเล่าเรื่องราวนิทานชาดกแล้วก็วาดภาพของเหล่าเทวดา
สอดคล้องกับใบหน้าของคนสำคัญอย่างนี้ใบหน้าของตูนบอดี้แลม
รวมถึงเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่อย่างไอรอนแมนก็มาอาคว่าแมนก็มา
กอลัมป์ก็มีตือโป๊ยไก่ยังมีเลยแล้วก็มียักษ์เนี่ยถือแท็บเล็ตนี่
นี่เฮ่งเจียใช่ไหมนี่เฮ่งเจียก็มีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางช่างวาดเนี่ยได้วาดภาพใบหน้าของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะฮะ
ฮีโร่อีกคนหนึ่งของคนไทยอยู่ที่ทางด้านหัวของพญานาคาราช
โอ้โหภาพใหญ่หน้าใหญ่มากนะฮะ
ขณะที่ภาพของพี่ตูนบอดี้แลมก็มีการแก้ไขใบหน้าสมัยนิดหนึ่งนะครับ
โดยช่างวาดภาพของวัดพระธาตุดอยคำก็คือสลาแทนหรือว่านายสุเทพขันแก้ว
บอกว่าผู้ที่กำลังวาดภาพพี่บินบรรลือฤทธิ์ คือนายถาวรขันแก้วนะฮะ

ส่วนคนที่วาดแก้ไขภาพของคุณตูนบอดี้แลม
ก็คือนายจิตกรขันแก้วหลานชายผมเองครับ
นี่นอกจากผมวาดเก่งแล้วพี่ชายผมก็วาดเก่งหลานผมก็เก่งไม่แพ้กันฮะ
และการที่เพิ่มใบหน้าของพี่บินบรรลือฤทธิ์ลงไปในภาพวาดที่กำแพงเนี่ยนะครับ
เป็นภาพวาดพระนารายกวนเกษียณสมุทรนั้น
เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวหลายคนสอบถามว่า
ในเมื่อพี่ตูนบอดี้แลมก็มีในภาพแล้วไม่มีพี่บินบ้างหรือ
เพราะว่าพี่บินก็เป็นคนที่ทำความดีมานานนะครับ
เป็นตัวอย่างของเยาวชนในการทำงานการกุศลโดยไม่หวังผลตอบแทน
แล้วก็ประชาชนเนี่ยโอ้โหเขารักใคร่เขารักใคร่ชื่นชมนะครับ
ทีนี้ช่างวาดก็เลยเอาล่ะเดี๋ยวจะวาดพี่บินลงไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ให้เห็นใบหน้าใหญ่โตแบบนี้ไว้เลยนะฮะ
คนไปเที่ยวที่วัดนะไปกราบไหว้ขอพรก็ได้มีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็ด้านพระครูสุนทรเจติยารักษ์นะครับ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำก็บอกนะฮะว่า
การที่ช่างจินตนาการภาพออกมาเพื่อให้คนทั้งหลายได้รู้จัก
แต่ความจริงภาพต่างที่เราเห็นนั้นเป็นภาพของเทวดาฮะ
แต่ใบหน้านั้นสมมุติเอาคือเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวในพุทธชาดก
แต่ก็เอาใบหน้าของดารานักแสดงมาใส่นะครับ
ก็เพื่อให้ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์นะฮะ